คุณผู้ชมค่ะมีข่าวลือออกมาว่าแหมมีนักร้องดังเนี่ยซุกเมียเอาไว้นะคะแล้วก็ฟากนางเอกคู่จิ้นเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงก็ไม่รู้
แต่ว่าหวยดันมาตกอยู่ที่นี่เลยค่ะหนุ่มโตโน่ภาคินค่ะ แล้วก็ใครคู่จิ้นของเขาก็คือน้องนิชาณัฐนิชานั่นเอง

ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะฝ่ายหญิงเนี่ยเขามีความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมส่วนตัว
ด้วยการโพสต์สตอรี่เป็นเพลงรักสุดอบอุ่น
พร้อมกับมีการติดอิโมจิรูปหัวใจสีดำแบบนี้
ซึ่งแฟนรู้ดีว่าเป็นอีโมจิที่สื่อถึงพี่ชายอย่างพี่โตโน่
ก็เลยทำเอาหลายคนที่เชียร์คู่นี้อยู่เนี่ยแอบชื้นใจหน่อยว่าเฮ้ย
อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีเพราะว่าเพลงนี้ความหมายมันดี
ความหมายแฝงมันประมาณว่าไม่มีอะไรจะมาเปลี่ยนความรักที่ฉันมีต่อเธอได้
ในขณะที่โตโน่ก็เข้ามาคอมเมนต์ภาพของนิชาเอง
จากปกติแค่กดไลค์เฉยใช่ไหม
เห็นไหมคุณโตโน่ก็เข้ามาสบายตา
สบายตาหรือสบายใจเอาดีก่อน
ก็น่าจะสบายใจและสบายตาแหละแบบนี้แฟนทั้งหลายก็สบายใจกันได้เลยนะคะ
ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะไม่ได้กระทบกับความสัมพันธ์ของคู่นี้แน่นอน
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจากข่าวลือนี้จะเป็นนุ่มโตโน่จริง
เพราะแค่มีคนแบบพาดพิงไปว่าเอ๊ะหรือว่าอาจจะเป็นคู่นี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นมันเป็นแค่ข่าวลือตอนนี้ยังไม่มีบทสรุปนะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะ